ใครเห็นแบบนี้ก็ต้องตกใจก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมาดูกันแหละ
ถังขยะนี่พี่อุ๋ยมันคือคราบเลือด ไหลออกมาจากถังขยะแล้วไม่ได้มีแค่เลือดนะ เลือดแล้ว
มีเส้นผมเหมือนเส้นผมคน เห็นแบบนี้ทุกคนหูยเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
ฆ่าเอาศพมายัดถังขยะหรือเปล่า
ถังขยะนี้นะคะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทุกคนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยซิในถังขยะมีศพหรือเปล่า
นี่นี่เส้นผม นี่มีเส้นผมด้วยไงพี่อุ๋ย
นี่ทั้งหัวเลยนะเนี่ย กลางดึกหกกุมภาพันธ์
ตำรวจมากู้ภัยมามีเส้นผมมีเลือดก็เคลียร์เคลียร์
ทุกคนลุ้นว่าจะเจออะไรไหม ไม่เจออะไรค่ะ
แต่สิ่งที่เจอคือคืออะไรฮะถุงพลาสติกใส่เลือดหมู
ถูกทิ้งเอาไว้ในถังขยะ และนี่ผม น่าจะเป็นเส้นผมของคนที่แบบ อ่าเลือดนะเลือดหมู แล้วมันคืออะไรอะ
ตัดแล้วเอาผมมาทิ้งเหมือนร้านตัดผมวิกผมอะไรแบบนี้
เอามาทิ้งในถังขยะเดียวกันสองอย่างรวมกันค่ะ
เลือดหมูกับเส้นผมคนแล้วมันจบแค่นี้ไม่ได้มีศพอะไรค่ะ
คือบังเอิญแต่ละเจ้าคงมาทิ้งวันเดียว

แม่นึกว่าฆาตกรรมสยองขวัญซะแล้ว